ถ้าใครยังนึกไม่ออกมีตัวอย่างมาให้ดู

อร่อยถูกยี่สิบบาทเท่านั้น

เคยเป็นพนักงานบริษัทมาก่อนรู้ทุกคนต้องประหยัด
แล้วคนขายเองก็อยากขายง่ายขายคล่อง
อยากให้คนซื้อควักกระเป๋าแบบสบายกินของอร่อย
ขายมันยี่สิบบาทก็พอช่วยกันยามยากยามไม่มีแบบนี้แหละนะฮะ
ที่มาของข้าวมันไก่ยี่สิบบาทมาจากเจ้าของร้านชื่อว่าคุณสิทธิพงศ์
เขาใช้หลักอย่างนี้เอาใจเขามาใส่ใจเรา
ให้คนทั่วไปที่กำลังเจอวิกฤตทางการเงินตอนนี้เนี่ย
ได้ทานอาหารแบบอร่อยราคาประหยัดรสชาติดี
เขาบอกว่าเขากับภรรยานะนี่จะตื่นมาตีสี่ทุกวัน
ต้มไก่สี่ชั่วโมงให้มันนิ่มให้มันเปื่อย
สูตรทั้งหมดได้มาจากคุณแม่เพราะคุณแม่เคยขายข้าวมันไก่
น้ำจิ้มก็รสเด็ด อะปั่นอะไรล่ะผสมมีอะไร ค่ะ
ขิงใส่น้ำมะนาวเข้าไปใส่พริกเข้าไปปั่นให้มันเข้ากัน
แต่ในน้ำจิ้มนะมันต้องมีเนื้อพริกเนี่ยผสมแบบพอกรุบกริบกรุบกริบ
คือไอ้เนื้อพริกเนี่ยมันต้องได้มาจากการโขลกก่อน
ค่ะ นะโขลกจนได้ที่แล้วก็เอาไปผสมปั่นกัน
ขิงกับน้ำมะนาวอะไรต่างเนี่ยผสมเข้าไป
มันทำให้น้ำจิ้มมีรสชาติที่หอมหวานแล้วก็เปรี้ยวกำลังดี
ร้านนี้เปิดมาได้กี่วันรู้ไหม

เพิ่งเปิดมาได้สองวันแต่ที่พาไปดูเพราะอะไร
เพราะว่ามันเหมาะกับเศรษฐกิจยุคนี้
เพราะว่ามันราคาถูก
แล้วที่สำคัญพอเปิดสองวันลูกค้าเยอะมาก
ค้าเยอะมากเขาบอกว่าเขาเข้าใจเลยเพราะว่าเขาแต่ก่อนหน้านี้เขาทำงานเป็นพนักงานบริษัท

แล้วในการขายของราคานี้ทำให้ลูกค้าซื้อง่าย
เขาก็ขายได้มากขึ้นเน้นปริมาณด้วย

ทำใหม่ทุกวันอะใครอยากจะไปอุดหนุนเขา
ให้กำลังใจเขาอยากไปชิมข้าวมันไก่เขา
ราคาแบบไม่แพงเห็นไหมเอารถแบบ
ไปจอดขายแบบนี้ตั้งอยู่ที่ริมถนนเลย
บริเวณระหว่างบ้านแดงกับบ้านดอนหวาย
ถนนอรุณประเสริฐตำบลบุงอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ
ใครขับรถผ่านไปผ่านมาอุดหนุนได้ยี่สิบบาทเท่านั้น
นะฮะอันนี้เราแนะนำคุณผู้ชมแล้ว